คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะเคยกราบสักการะพระธาตุพนมกันไปแล้วนะคะ
แต่อาจจะไม่ได้เคยเข้าไปภายในพระธาตุเจดี
ชัดทันข่าวฮอลิเดย์วันนี้จะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะคะ
รวมถึงหลักธรรมที่แฝงอยู่ด้านในนี้
ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
พระธาตุพนมศูนย์รวมศรัทธาชาวไทยลาว
ทุกเทศกาลจะนิยมไปสักการะ
เนื่องจากเป็นพุทธเจดีที่บรรจุพระอุรังคธาตุ
หรือกระดูกส่วนหน้าอกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า

ประดับตกแต่งด้วยศิลปะลวดลายอันวิจิตประณีตทั้งองค์
ตำนานกล่าวไว้ว่าสร้างครั้งแรกในราวปีพุทธศักราชแปด
ในสมัยอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์กำลังเจริญรุ่งเรือง
ปัจจุบันก็คือวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
ห่างจากแม่น้ำโขงอันเป็นเส้นกั้นแดน
ระหว่างประเทศลาวกับประเทศไทยเพียง ห้าร้อย เมตร
อกจากนี้ยังเคยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
พระธาตุพนมพังทลายลงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพัน
การพังทลายของพระธาตุคือ รับส่วนน้ำหนักข้างบนไม่ไหว
เพราะข้างล่างมีแต่ก่ออิดไม่มีคอนกรีต
ก็ย่อตัวลงมา ประมาณสัก สิบกว่าเมตรนี่
ย่อตัวลงมาแล้วก็แตกกระจายออกไปทั้งสี่ทิศ
ลงไปทางทิศตะวันออก ทับศาลาการประเรียนหลังหนึ่ง
หอพระวิหารหอพระแก้วอีกหลังหนึ่ง
ส่วนที่ไม่พังทลายก็คือส่วนธรรมาสน์โบราณ
ยังคงอยู่เหมือนเดิมไม่บุบไม่บุบสลาย
ก็แสดงว่า ท่านให้รักษาธรรมาสน์ให้พระเทศต่อไป

และวันนี้พระเทพวรมุณีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม
ได้เปิดพระมหาเจดีที่บนส่วนยอดเป็นฉัดทองคำ
น้ำหนักถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม
อกจากนี้ยังบรรจุของมีค่ามากมายนับหมื่นชิ้น
ให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้เข้าไปดูบรรยากาศ
และสักการะพระอุรังคธาตุบนชั้นสี่
ซึ่งตามปกติจะไม่เปิดให้เข้ากันได้ง่าย
โดยเฉพาะผู้หญิงที่ห้ามอย่างเด็ดขาด
สำหรับชั้นนี้นั้นนะครับถือได้ว่า
เป็นชั้นที่มีความกว้างเป็นพิเศษ
พระเดชพระคุณพ่อแม่ครูอาจารย์พระเทพวรมุนี
กรุณาและเมตตาพาพวกเราขึ้นไป
แล้วกราบพระอุรังคธาตุ
และที่สำคัญที่สุดนั้นคือได้สวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร
และสวดขันธปริศเพื่อบูชาพญานาคทั้งเจ็ดตน
ซึ่งมีชื่อตามอริยทรัพย์ทั้งเจ็ดขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาตถาคต
การได้สักการะพระอุรังคธาตุด้วยจิตมุ่งมั่นในศรัทธา
เป็นที่กล่าวขานกันว่ามักจะประสบผลดังที่ตั้งใจ
แต่อาจารย์คาทาชินบัญชรหมอดูชื่อดังแนะนำว่า
หากอยากได้สิ่งที่อธิษฐานจริงต้องยึดหลักบารมีสิบทัศน์
ครบถ้วนบริบูรณ์ทั้งสิบประการ
เช่นทานบารมีศีลบารมี เมตตาบารมี และอุเบกขาบารมีเป็นต้น
ตรงนี้ขึ้นอยู่กับวาสนาและบารมีธรรมของแต่ละท่านด้วย
แต่การมาถึงนั้นองค์พ่อแม่ครูอาจารย์พระเทพวรมุนีได้กล่าวว่า

นั่นคือการทำความดีทั้งสิบประการที่ครบ
จึงทำให้สิ่งที่เราอธิษฐานคือการตั้งใจมั่นประสบความสำเร็จ
แม้ผู้ไปเยือนพระธาตุพนมจะประสงค์เพื่อชื่นชมความสวยงาม
ในฐานะศาสนสถานที่มีความเป็นมายาวนานกว่า สองพันห้าร้อย ปี

ขอพรให้สมดังปรารถนาก็ตาม

สถาปัตยกรรมที่งดงาม

เข้าถึงคำสอนของพระพุทธองค์

คือเข้าถึงนิพพานได้นั่นเอง
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน